คุณผู้ชมคะมีคนบอกว่าถ้าเลือกคนผิดชีวิตมันก็ผิด
แต่บางทีเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เราเลือกน่ะเขาเป็นคนที่เราเลือกผิด

ใช่แต่ว่าคราวนี้ค่ะคุณผู้ชมคนที่เป็นแฟนกันเนี่ย
ทำร้ายกันขนาดนี้ สงสารผู้หญิงมากครับ
นี่เห็นไหมคะภาพจากหอจากในห้องพักเนี่ยจากตรงทางเดิน
คุณดูสิผู้หญิงเนี่ยโดนทำร้ายนะ
โดนลากเข้ามาในห้องโดนขังไว้ในห้องน้ำ
เขาก็เอามาแชร์ต่อแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ด้วยนะ
เหตุผลอะไรก็ตามไม่ควรจะทำร้ายผู้หญิง
ควรจะมีสติในการควบคุมอารมณ์เห็นไหม
บางมุมเนี่ยมันก็เห็นบางมุมมันก็หลุดมุมกล้องออกไปค่ะ

มันเกิดขึ้นที่ลาดกระบังซอยสี่สิบสอง

เธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคลิปนี้มันมีสองคลิป
คือเธอเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกเนี่ยฝ่ายผู้ชายนะ
จะเอาเตารีดจี้หน้าผู้หญิง
แล้วฝ่ายผู้หญิงก็วิ่งหนีออกมาได้
ขอให้คนที่เขามีคนข้างล่างเนี่ยให้เขาช่วยแจ้งตำรวจหน่อย
แต่ว่าฝ่ายนั้นเขาบอกว่าเรื่องของคนสองคน
ฝ่ายผู้หญิงก็บอกว่าเนี่ยคือเราโดนทำร้าย

เพราะว่าคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาอาจจะบอกว่า

เรื่องของคนสองคนไม่อยากเข้าไปยุ่ง

ฝ่ายผู้หญิงหนีลงมาข้างล่างเพราะว่ามีพี่ที่เฝ้าหออยู่
เสร็จแล้วฝ่ายชายตามลงมาค่ะกระชากขึ้นไปในห้อง
แล้วก็ขังผู้หญิงเอาไว้ในห้องน้ำ
ซึ่งช็อตที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะมันเป็นการกระชากช่วงท้าย
เพราะว่ากล้องมันเห็นแค่นั้นนะคะ

ฝ่ายหญิงเขาบอกว่าเธอสู้แรงฝ่ายชายไม่ไหว
ตอนนี้ตอนที่เราวิ่งหนีออกมาได้จากห้องน้ำนะ

เพราะว่าคือจะเช้าแล้วมันก็เลยมองไม่เห็น
ก็วิ่งหนีมาจนจะตกบันไดค่ะคุณผู้ชม
แล้วเธอก็บอกอีกด้วยนะว่าฝ่ายชายตามมาลากเธอกลับไปอีก
เธอบอกว่าตอนนี้เธอดำเนินการแจ้งความแล้ว
ส่วนฝ่ายชายก็หนีกลับบ้านที่โคราช
ตอนนี้รอทำสำนวนค่ะเราเลิกกันแล้วขอบคุณทุกคนมากค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้มันไม่ควรที่จะมีการทำร้ายกันไง
แล้วคนก็แบบบอกว่าโอ้โหกับผู้หญิงอะนะเก่งจริง

ก็ไม่ใช่หาเรื่องตบตีทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียวนะคะ

แต่บางทีเราไม่รู้ไงว่าคนที่เราเลือกนั้นน่ะ

จะมารู้ก็ตอนที่เขาทำร้ายเราเนี่ยแหละค่ะ